เอาไปข่าวต่อไปเลยดีกว่านะบอกว่า
ออกไปแตะขอบฟ้า
เห็นพี่หม่ำเข้าไปสนามบินเมื่อวานนี้ฉันก็ว่าเออเขาจะบินไปที่ไหน
แล้วใส่รองเท้าหรูด้วย แบรนด์ถุงสีส้มอะ แล้วจู่ๆนางก็คิดถึงแตะขอบฟ้าขึ้นมา รองเท้าหรูคือ อ๋อใส่แล้ว
ฮัลโหลช้างดาว comeback หน่อยได้ไหมทาง ทนไม่ไหว ไม่ค่อยขนงถนัดเลย
นี่ขนาดนอนยังเอารองเท้าไปอยู่ด้วยดีไม่กอดรองเท้านอนด้วยเออ
เขาบอกว่าจะเอาฮาก็ไม่ใช่จะสงสารก็ไม่เชิงคุณจริง
ตลกร้อยล้านอย่างหม่ำจกมกค่ะเกิดอาการไม่ถูกฉลกกับรองเท้าแตะแบรนด์หรู
คือมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดว่าจนถึงขณะที่ภรรยาสาวสวยคุณมดเนี่ย
ต้องแชะภาพฟ้องโซเชียลแบบขำๆว่าเกิบกัดเท้า รองเท้ากัดเท้า
ได้แบบสำเนียงด้วยอะ ผมจะเอาช้างดาวคู่เก่าครับ
แล้วน้องเอ็มลูกสาวพี่หม่ำไปเม้นต์นะว่าก่อนออกจากบ้านทำไมไม่รีดหน้าออกมาด้วย
หน้ายับขนาดนี้นะคะเออก็โทรมาฟ้องภรรยาอีกต่างหากว่าเกิบกาด
รองเท้ากัดนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอาการเจ็บรอง
เจ็บที่รองเท้าแบรนด์หรูทำพิษหรือเปล่า
ลูกสาวคนโตก็แชะภาพพร้อมข้อความ

แซวคุณพ่อว่าสภาพนี่คือมาขึ้นรถทัวร์

น้องหม่ำงี่เง่าแต่เช้าเลยนะ
เออทำเอาฟอลลอเวอร์เข้ามาหากันยกใหญ่ค่ะ
เพราะว่าแม้ว่าจะไม่ได้อยู่หน้ากล้อง
แต่ตลกรุ่นใหญ่ก็ไม่เคยจะหยุดแจกความขำ

แต่ว่าพี่หม่ำไม่โอเคไม่ชิน
คล้ายของดิฉันเลยแต่ว่าของดิฉันนี่ตัดส้น
เพราะว่าเวลาเข้าวัดโดนขโมยบ่อยเลยตัดส้นทิ้ง
ตัดเป็นสามเหลี่ยม หรือตัด ครึ่ง ตัดเป็นสามเหลี่ยมตัด